เหมือนเชียร์แล้วก็เชียร์กันนะคะต่อยไปทั้งหมดสามครั้งจนรุ่นน้องเนี่ยร่วงลงไปกอง
คนต่อยเนี่ยเรียนอยู่มสองคนโดนต่อยเรียนอยู่มหนึ่งนะคะ คลิปนี้เนี่ยรุ่นพี่มสามที่ไปมุงดูถ่ายเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณใกล้พักเที่ยงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ห้องเรียนที่เห็นอยู่นี่คือห้องเรียนของน้องมหนึ่งนะคะ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บผู้สื่อข่าวเราก็เลยติดตามไปหาบ้านของรุ่นน้องที่ถูกต่อยเนี่ยค่ะ
สภาพหน้าน้องคือบวมทั้งหน้าแล้วก็ปวดตรงกกหูด้วย
น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคือตอนแรกเนี่ยน้องเนี่ยไปแห่รุ่นพี่มสอง
คือเหมือนไปหยอกล้อแห่กันแล้วก็ทะเลาะกันเกิดขึ้นแต่เคลียร์กันจบไปแล้ว
จบไปแล้วนะปรากฏว่าหลังจากนั้นรุ่นพี่มสามค่ะ
เรียกน้องเนี่ยขึ้นไปคุยในห้องเรียนแล้วก็เรียกรุ่นพี่มสองที่ไปแห่กัน
เคลียร์กันจบไปแล้วเนี่ยมาด้วยมีมสองอยู่ห้าคน
น้องมหนึ่งคนนี้ขึ้นไปคนเดียวแล้วมีรุ่นพี่มสามอยู่
เสร็จปุ๊บรุ่นพี่มสองบอกตัวตัวเปล่าท้าต่อย
น้องก็ปฏิเสธไปแล้วนะคะว่าไม่เอาแต่ปรากฏว่าไอ้เสียงยุโยงที่ได้ยินอยู่นั่นนะคะ
คือเสียงรุ่นพี่มสามบอกต่อยดิต่อยเลย
แล้วสุดท้ายรุ่นพี่มสองก็ต่อยน้องไปจริงสามครั้งจนร่วง
เลือดกำเดาเนี่ยไหลเลยนะคะเพื่อนก็ต้องพาส่งห้องพยาบาล
ตอนที่แม่ของน้องเขารู้เรื่องเนี่ยนะคะแม่บอกว่าเพื่อนลูกชายอะ
โทรมาบอกว่าลูกถูกต่อยตอนแรกแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ว่าลูกผู้ชายก็ทะเลาะกันมีกระทบกระทั่งแหลกหมัดกัน
อาจจะเป็นเรื่องปกติแต่พอแม่เห็นคลิปเท่านั้นนะคะ
แม่ตกใจแล้วก็เป็นห่วงด้วยเพราะว่าลูกเนี่ยเพิ่งเข้าเรียนได้ไม่นาน
แล้วก็แม่บอกแม่ไม่เข้าใจว่านี่มันวัฒนธรรมอะไรของโรงเรียนหรือเปล่า
ทำไมมันถึงมีการยุโยงให้เกิดการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ค่ะ
เพิ่งเห็นเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันก็คิดว่าถ้า ต้องลองคุยกันแล้วล่ะ
ปล่อยไว้ไม่ได้คือเขาทะเลาะกันอย่างนี้เราเราเข้าใจไง
เป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างแต่ไม่คิดว่าจะอย่างนี้
แม่บอกเลยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยครูที่โรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ก็โทรประสานมาแล้วว่าตอนนี้ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่
จะเรียกผู้ปกครองแล้วก็คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาคุยกันเพื่อหาสาเหตุด้วยนะคะว่า
ไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกยุให้ต่อย
หรือคนที่ยุโยงให้เขาต่อยกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วมันเกิดขึ้นจากตักกะอะไร นั่นสิครับ